ยังมีอีกหนึ่งเหตุสลดอันนี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะ
ก็มีรถเก่งคันหนึ่งเขาวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วเสียหลักไปพุ่งชนบ้านที่เป็นอู่อยู่ข้างทาง
ตอนนั้นเนี่ยทั้งครอบครัวเขายังคงหลับอยู่ แล้วรถคันนี้มันพุ่งเข้าไปตรงห้องนอนพอดีนะคะ
ก็เลยทำให้มีผู้บาดเจ็บนะคะแล้วก็มีเด็กชายที่อายุเพียงแค่หนึ่งขวบเสียชีวิตด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะภาพหลังเกิดเหตุการณ์สลดนะคะเป็นนาทีความเป็นความตายเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขากำลัง
ช่วยกันนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาจากใต้ท้องรถหลังเกิดอุบัติเหตุรถเก๋ง
ริมถนนตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ครอบครัวพ่อแม่ลูกรวมสี่คนที่กำลังหลับอยู่เนี่ย
ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่าหนึ่งในสี่คนเป็นเด็กชายวัยหนึ่งขวบในที่สุดก็เสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตจังหวัดปทุมธานีได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์
พุ่งไปชนบ้านเรือนประชาชนซึ่งเป็นอู่ซ่อมเครื่องยนต์ช่วงล่างแอร์ไดนาโม
ชื่อว่าอู่วัฒนาการช่าง ก็อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองปฐุมธานี
พุ่งเข้าไปทั้งคันทำให้ห้องนอนเนี่ยพังเสียหาย
สภาพรถพังเสียหายเกือบทั้งคันนะคะ มีนายจิรวัตรช่างศักดิ์อายุ สามสิบสี่ ปี
คนขับบาดเจ็บสาหัสแขนหักขาหัก
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ชาวบ้านกำลังพยายามช่วยกันค้นหาเสียงร้องของเด็กภายในห้อง
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านต้องช่วยกันยกท้ายรถขึ้นแล้วก็พบผู้บาดเจ็บอยู่ใต้ท้องรถ
เป็นเด็กสองคนนะคะและผู้ใหญ่อีกสองคนก็ได้รีบนำตัวออกมา
ทราบชื่อคือนายสนั่นสุทธิประภาอายุ สี่สิบห้า ปี บาดเจ็บที่แขนและขา
นางสาวสุพิษบุตรพรมอายุสามสิบเจ็ดปีบาดเจ็บตามร่างกาย
เด็กหญิงอายุสามขวบศีรษะแตกและเด็กชายวัยหนึ่งขวบเสียชีวิตนะคะ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามช่วยปั๊มหัวใจก็ไม่เป็นผลค่ะไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
ทั้งหมดก็เป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพ่อแม่ลูกกันนี่แหละค่ะ
จากการสอบถามนางสาวไพรวันสุทธิประภาอายุ สี่สิบแปด ปี พี่ชายของนายสนั่นผู้บาดเจ็บ
ก็ให้การว่า น้องชายเนี่ยมาเช่าที่เปิดเป็นอู่ซ่อมรถยนต์
แล้วก็สร้างห้องนอนอยู่กันกับครอบครัวมีลูกสองคน
แต่ขณะที่กำลังนอนหลับอยู่ก็มีรถเก๋งคันนี้พุ่งเข้ามา
ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ ซึ่งตำรวจเนี่ยตรวจสอบในเบื้องต้น
สันนิษฐานว่าคนขับรถเก๋งน่าจะขับมาด้วยความเร็วแล้วรถเลยเสียหลัก
พุ่งขึ้นขอบถนนเพราะว่ามีร่องรอยล้อรถพุ่งขึ้นมาด้วย
จากนั้นก็ไปชนผนังห้องนอนของเจ้าของอู่ที่กำลังหลับทั้งครอบครัว
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ